คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อย

ใช่ค่ะโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดชุมพรนะคะ
ฝนตกหนักจนทำให้ถนนที่เป็นทั้งขาขึ้นและขาล่องกรุงเทพ

ตอนนี้ถ้าใครจะเดินทาง๑จะต้องพัก

และระยะทางอ้อมถึงสองร้อยกิโลเมตรนะคะ

ใช่ค่ะนี่เป็นเส้นทางถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดช่วง
ระหว่างเขาบ่อท่าทอง
เป็นทั้งขาขึ้นและขาล่องกรุงเทพค่ะ
บริเวณหน้าวัดพระธาตุสวีอำเภอสวีจังหวัดชุมพร

ยกเว้นรถใหญ่รถบรรทุกที่มีความสูงและมีขนาดใหญ่

ก็ยังต้องคงใช้ความระมัดระวังนะคะ
ทางที่ดีควรงดหรือชะลอการเดินทาง
ใครที่เดินทางจากกรุงเทพ
มุ่งหน้าภาคใต้ให้หยุดหรือรอรถ
ที่จุดพักรถหรือปั๊มน้ำมันในตัวอำเภอเมืองชุมพร
ถ้าต้องการเดินทางต่อให้เลี้ยวขวาเข้าเพชรชะกะเสมค่ะ
สี่แยกปฐมพรเข้าตัวเมืองระนอง
ต่อไปที่พระโต๊ะและหลังสวน
ส่วนใครที่เดินทางจากสุราธานีมุ่งหน้ากรุงเทพ
หยุดรถพักรอจุดพักรถหรือปั๊มน้ำมันในอำเภอหลังสวน
แต่ถ้าอยากจะไปต่อเลี้ยวขวาที่แยกวังตะกอ
เข้าพะโต๊ะเข้าสู่ระนองต่อไป
และผ่านเข้ามาทางเพชรเกษมพื้นที่สี่แยกปฐมพร
ตำบลวังไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เส้นทางอ้อมนี้รวมแล้วนะคะประมาณสองร้อยกิโลเมตรค่ะ
แต่เพื่อความปลอดภัยของท่านด้วยนะฮะเราก็ต้องเตือนกันนะครับ